หลังจากที่ สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงแล้ว

จะกลายเป็นหัวใจสำคัญสำหรับการทำงานของทีมแพทย์
ที่จะรับตัวน้องต่อจากทีมแพทย์สนาม

เดี๋ยวเราไปสอบถามนายแพทย์ทงชัย
เลิศวิลัยรัตนพงศ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข
ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ

คุณหมอคะถามเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ

มีความพร้อมเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากที่เราได้ซ้อมกันไปเมื่อวันที่สามสิบนะครับ

เราก็ได้เตรียมพื้นที่แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ต่าง
พร้อมคุณหมอคุณพยาบาลเตรียมรับอยู่แล้ว
อันนี้ก็ถ้าถามความพร้อมเราก็พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ค่ะที่บอกว่าซ้อมกันไปวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
จากแผนเดิมเราจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่ได้เปลี่ยนครับก็ตามแผนเดิมที่เราซ้อม
ถ้าโดยแผนแรกก็คือเดินทางมาโดยเฮลิคอปเตอร์
ก็จะมาตรงสนามบินเก่าแล้วก็มีรถของโรงพยาบาลไปรับมา
เข้าสู่อาคารอุบัติเหตุฉุกเฉินทางด้านหลังนะครับ
แล้วก็ขึ้นไปที่ห้องที่เตรียมไว้ได้ชั้นแปดที่ที่ตึกอุบัติเหตุเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมแต่หากว่าแผนแรกไม่ได้ใช้
ก็ใช้แผนสองก็คือเป็นโดยรถก็จะวิ่งมาตามเส้นทาง
แล้วก็มาที่ตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินเช่นเดียวกันครับ
คุณหมอคะแพทย์ทั้งขออภัยนะคะ
แพทย์ในการที่จะดูแลทั้งสิบสามคนมีการแบ่ง
หรือว่ามีการจัดกลุ่มกันอย่างไรบ้างคะ
เป็นแพทย์เฉพาะในเชียงรายประชานุเคราะห
หรือว่าได้รับการช่วยเหลือจากแพทย์จุดอื่นด้วยคะ
คิดว่าโดยโดยสภาพของน้องกับโรคที่เราที่เรา โอกาสที่จะพบเนี่ย
ด้วยแพทย์ของที่จังหวัดเชียงรายในโรงพยาบาลศูนย์ก็มีเพียงพอนะครับ

กลุ่มหนึ่งก็คือที่อายุเกินสิบห้าก็จะเป็นคุณหมอทางด้านอายุรกรรม
เป็นหัวหน้าทีมนะครับแล้วก็จะมีทีมที่ปรึกษาของของแต่ละเรื่องนะครับ
ส่วนถ้าอายุต่ำลงมาก็จะเป็นกุมารแพทย์ซึ่งเขาจะดูแลเอ่อ
น้องที่อายุไม่เกินไม่ถึงสิบห้าปีนะครับ
แบ่งเป็นสองทีมใหญ่แล้วก็มีทีมที่ปรึกษาเรื่องของโรคติดเชื้อ
เรื่องทางโภชนาการนะครับ โรคในปอดอะไรต่าง
ก็แล้วแต่ว่าน้องมีอาการอะไรเพิ่มเติมนะครับ
รวมถึงจักษุแพทย์แพทย์ทางโรคผิวหนัง
ตรงนี้เราก็มีมีครบครับครับ สิ่งที่คุณหมอเป็นกังวลที่สุด
คืออะไรคะคุณหมอคะ เอ่อผมคิดว่าขึ้นอยู่กับสภาพของน้องๆมากกว่าครับ
ว่าเป็นอย่างไรถ้าเกิดน้องออกมา
อย่างที่เราเห็นในภาพแล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงระหว่างเส้นทางของการออกมาจากถ้ำ
ก็ยังอยู่ในในเรียกว่ายังดีอยู่เหมือนเดิมเนี่ย
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดเราก็คงสามารถที่จะดูแลแล้วก็ติดตามต่อไปว่าผล
การตรวจอะไรต่างต่างเป็นอย่างไรบ้างครับ ค่ะคุณหมอคะ
การที่หลังจากที่สมมุติว่าน้องๆเนี่ยเข้ามาอยู่ที่ชั้นแปดแล้วทั้งหมดเนี่ยนะคะ
อย่างน้อยที่สุดความพร้อมของน้องที่จะกลับบ้านเนี่ย
จะต้องอยู่โรงพยาบาลประมาณกี่วันคะ เอ่อผมคิดว่าขึ้นอยู่กับอาการของน้องๆมากกว่าครับ
ถ้าเกิดว่าดีทุกอย่างเลยเราก็ขอทราบผลเลือดที่เราส่งตรวจไป
ไม่เกิน สองถึงสาม วันเราก็น่าจะ ดูอาการอีกทีหนึ่งนะฮะ
อย่างมากก็สัก ห้าถึงเจ็ด วันก็น่าจะกลับบ้านได้ครับถ้าไม่มีอาการอะไรแทรกซ้อนนะครับ
คุณหมอคะถามถึงผู้ป่วยคนอื่นที่อยู่ในตึกเดียวกันหน่อยค่ะ
หลังจากที่เขาขอความร่วมมือนะคะบรรดาญาติญาติให้ใช้ทางประตูอื่น
ตรงนี้คุณหมอมีความกังวลถึงผู้ป่วยท่านอื่นหรือว่าญาติของผู้ป่วยท่านอื่นๆไหมคะ
จริงมันเฉพาะเส้นทางตอนที่เราเคลื่อนย้ายเท่านั้นเองครับที่ทาง
เอ่อที่ทางทางตำรวจเขาจะปิดเส้นทางเพื่อให้เกิดความสะดวกในการ
ในการเคลื่อนย้ายนะครับพอหลังจากเคลื่อนย้ายเรียบร้อยแล้ว
ตรงนี้ก็ก็เหมือนปกติแล้วครับเพียงแต่ในชั้นแปดเราก็อาจจะ คัดกรองคนที่จะขึ้นคงไม่ให้ใครเดินขึ้นไปเล่นๆข้างบนนะครับ
ก็คงเป็นตามเส้นทางส่วนชั้นอื่นผู้ป่วยก็ใช้บริการได้ปกติ
แต่เพราะเอิญว่าตึกอาคารหลังนี้เป็นอาคารใหม่ครับเพราะฉะนั้นในการใช้บริการยังยังไม่เยอะนะครับ
เราก็กลับไปใช้ส่วนเดิมที่เขาเคยใช้อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะกระทบอะไรมากครับ
คุณหมอคะคือปกติเนี่ยการรับตัว ผู้ประสบภัยทางธรรมชาติเนี่ยมันจะมีแผนและขั้นตอนอยู่แล้ว
อันนี้เราต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษไหมคะสำหรับน้องกลุ่มนี้ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับยกเว้นการขอดูว่ามีการติดเชื้ออะไรพิเศษเข้ามาหรือไม่
ว่าเรารู้จำนวนของผู้ประสบภัยชัดเจนนะครับในหลาย ๆ ครั้งอาจจะลำบากเพราะว่าเราไม่ทราบจำนวนที่แน่นอน

ตรงนี้พอเราทราบจำนวนมันก็เลยทำให้เราเตรียม
ว่าเราไม่ต้องไปกระทบกับบริการปกติ
ในกรณีหลายครั้งที่เราไม่ทราบจำนวน
อย่างกรณีก่อนหน้านี้ที่เชียงรายเคยมีแผ่นดินไหวเนี่ย

อันนี้ก็อาจจะยุ่งยากหน่อยเวลาเราเตรียมการ
แต่พอเรารู้จำนวนเนี่ยเราก็เซ็ตได้ว่า
เอาพื้นที่ไหนมารองรับครับ
ขออนุญาตถามเผื่อเลยนะคุณผู้ชม
คุณหมอคะคือในทวิตเตอร์แชร์กันเยอะ

ก็เป็นอันที่โดยมาตรฐานเวลาที่เข้าไปในถ้ำลึก
แล้วก็ มี
เราไม่แน่ใจว่าน้องได้รับเชื้อจาก
จากสัตว์ที่อยู่ในถ้ำหรือเปล่าโดยเฉพาะค้างคาวเนี่ย

ก็เป็นที่มาที่เราบอกว่าเวลาออกมาแล้ว
เราก็เลยต้องมีพื้นที่ที่แยกให้เฉพาะ
แล้วเวลาที่เราดูแลเสร็จแล้ว
จะให้คุณพ่อคุณแม่เข้าไปเยี่ยมในช่วง
ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงแรกเนี่ยเรายังขอให้มีขั้นตอน
เช่นมีการใส่ใส่กราวใส่แมสไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็ยังไม่ได้ให้คุณพ่อคุณแม่สัมผัสโดยโดยตรง
อาจจะมี ระยะห่างระหว่างการคุยกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ
พอหลังจากเราทราบผลเลือดเรียบร้อยแล้ว
ตรงนี้เนี่ยเราก็จะปล่อยเหมือนปกติครับ
เป็นมาตรฐานที่แชร์กันว่าเรื่องโรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำ
ก็เป็นเป็นเรื่องโดยมาตรฐานที่ที่เราอาจจะต้องระวังไว้ก่อนนะครับ

เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณนายแพทย์ทงชัยเลิศวิลัยรัตนพงศ์
ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข
ก็โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์พร้อม ร้อยเปอร์
ทั้งทีมแพทย์พยาบาลเครื่องมือต่างพร้อม